คุณผู้ชมคะมีลูกค้าคนหนึ่งเขาไปซื้อรถจากโชว์รูมเป็นรถป้ายแดงเลยนะ
ปรากฏว่าถอยออกมาวันเดียวรถมีเสียงดังเข้าเกียร์ก็เสียงดัง
มีกลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็มีสนิมเขละหลายจุดเลย
เขาก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเทียลแล้วก็ถามชาวเน็ตว่า
ถ้าคุณไปซื้อรถป้ายแดงถอยออกมาวันเดียวแล้วมีแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกยังไงจะคิดยังไงนะคะ
มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะจากกรณีที่นายธนกฤษเขาขอสงวนนามสกุลเอาไว้นะคะ
แถวแถวลาดพร้าวแต่มีอาการผิดปกติตั้งแต่วันแรกที่เอารถออกมาจากศูนย์เลยค่ะ
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะว่าเขาเนี่ยซื้อรถยนต์เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าพอขับออกมาจากศูนย์เสียงดังมีเสียงดังผิดปกติภายในห้องโดยสาร
แต่ก็แอบคิดว่าอ๋อสงสัยรถใหม่อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างคงแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางยังใหม่อยู่
แต่พอขับไปสักพักเริ่มมีกลิ่นทีนี้เป็นกลิ่นเหม็นไหม้ก็เลยโทรไปแจ้งศูนย์เพื่อเอารถไปตรวจสอบนะคะ
แต่ช่างประจำศูนย์บอกว่าหาสาเหตุไม่เจอก็ต้องนำรถกลับมาขับใหม่
ปรากฏว่าขับไปขับมามีกลิ่นอีกแล้วกลิ่นเหม็นไหม้มันเหม็นมากขึ้นมากขึ้นจนทนไม่ไหวอะค่ะ
แล้วก็พบว่าใต้เบาะเนี่ยเป็นสนิมใต้ท้องรถก็สนิมเยอะเลยนะคะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นไหม้จากห้องเครื่องด้วย
พอเข้าเกียร์เดินหน้าเสียงมาเลยเสียงดังเลยภายในห้องโดยสารบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยประตูฝั่งคนขับฝาท้ายก็มีเสียงดัง
ก็เอารถเข้าศูนย์เพื่อไปตรวจเช็คอีกครั้งช่างก็ยังยืนยันเหมือนเดิมคุณพิรวัตร
บอกปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย นายธนกฤษก็เลยเอารถไปเข้าสู่บริการอีกสาขาหนึ่งที่เพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
ก็มีช่างเทคนิคจากบริษัทผู้ผลิตเข้ามาตรวจสอบก็เจอว่ามีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่อง
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยศูนย์รถและพนักงานขายก็ให้ความช่วยเหลือติดตามความคืบหน้าตลอด
แต่ต้นสังกัดของรถยี่ห้อนี้บอกว่า

อยู่ในสภาพป้ายแดงแบบนี้ คือผมไม่โอเคกับมันแล้ว
เขาซื้อรถออกมาใช้ผมไม่ได้ซื้อรถออกมาเพื่อซ่อม
บ่ายวันนี้นะคะตัวแทนบริษัทผู้ผลิตรถยนต์
ก็นัดคุยกับนายธนกฤษนะคะ
แล้วก็ขอยืดระยะเวลาการตรวจสอบไปอีกสองสัปดาห์
แต่นายธนกฤษต้องการที่จะเปลี่ยนรถคันใหม่เท่านั้น

ทีมข่าวก็ขอสัมภาษณ์ตัวแทนฝ่ายผลิตรถยนต์ยี่ห้อนี้ด้วย

เช่นเดียวกันกับตัวแทนฝ่ายขายก็บอกว่าให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่ได้
ให้เหตุผลว่าเป็นการตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ผลิต
ที่จะต้องไปตกลงกันเองนะคะ